บอกว่าสามีเนี่ยอารมณ์ร้ายมากชอบทำร้ายร่างกาย ค่ะ
ล่าสุดหาแหวนไม่เจอเป็นแหวนเงินนะฮะ

โดนโลอีมันโดน มันโดนโลอี
ทำไม เอาลูกไปนอน
นี่เธอบอกพอเปิดห้องเข้ามาได้เนี่ยเธอล็อกเอาไว้นะฮะ
สามีเปิดเข้ามานี่เอาปลอกมีดมาฟาดใส่หน้าเธอด้วย
แต่ฝั่งของสามีเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังกันแล้วกันนะครับ
นี่เป็นคลิปที่หญิงสาวคนนี้อัดเอาไว้นะแล้วเอามาโพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับ
สมมุติว่าชื่อคุณสายป่านกันแล้วกันนะ สายป่านบอกว่าสามีเนี่ยก็คือผู้ชายในคลิปนะครับ
สมมุติว่าชื่อเอนะ สายป่านบอกตอนนั้นเธอนอนอยู่ในห้องนะครับกับลูกชายนะครับ
สามีก็งัดประตูห้องเข้ามาพองัดเข้ามาได้ ก็มองด้วยสายตาที่แบบ ถมึงทึงนะครับ
ท่าทางจะเอาเรื่อง แล้วที่มือเนี่ยถือมีดอยู่ด้วยก่อนจะตรงเข้ามาทำร้ายร่างกายคุณสายป่าน
ตอนนั้นก็ร้องไห้เข้าไปกอดไปปกป้องลูกเอาไว้ นี่เห็นไหมครับ ถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
เธอโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับบอกว่าสิ่งที่เจอในแต่ละวันมันหนักมากจริง
อยากได้ลูกคืน ตอนนี้ทางนั้นไม่ให้ลูกมาอยู่กับเธอ เราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ขอความเห็นหน่อยค่ะ เหตุการณ์ในคลิปเพียงเพราะลูกเอาแหวนเงินไปไม่แหวนเงินไม่กี่ร้อยไปเล่น
แล้วทำหายถึงต้องจะเอามีดฟันเลยเหรอ เธอบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุตรงนี้นะฮะ
เธอต้องหนีออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุที่อยู่กับสามีกับลูกแต่ว่าลูกยังอยู่กับสามี
เธอเลยอยากได้ลูกเนี่ยกลับมาดูแลเอง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกทำร้ายแบบนี้
แล้วถ้าลูกอยู่กับเขาเนี่ยเธอก็กลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัย
ลูกคือเหตุผลเดียวที่ทำให้แม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ
นี่ ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยนะเจ้าของเรื่องเนี่ยอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
ได้ไปเจอกับสายป่าน อ่าแล้ววันนี้ที่ไปหาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นจังหวะที่เธอนัดไกลเกลี่ยกับสามีพอดีเลย
แล้วเธอก็ได้รับลูกเนี่ยกลับมาดูแลเองแล้วนะครับ
เป็นลูกอายุหนึ่งขวบสองเดือนตกลงเป็นลูกสาวนะ
เป็นลูกสาวอายุหนึ่งขวบสองเดือนนี่มาอยู่ในอ้อมกอดของแม่แล้ว
สายป่านบอกว่าอย่างนี้ฮะเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่นครราชศรีมาเธออยู่กับในเอสามีที่บ้านหลังนี้
คบหาอยู่กินกันอยู่สี่ปีมีลูกด้วยกันอยู่คนนึง
ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง
เรื่องเล็กน้อยก็มีทะเลาะกันบ่อยอยู่พอสมควร
เพราะว่าสามีเธอเนี่ยจะเป็นคนหัวรุนแรงหน่อย
แล้วก็ติดกัญชาด้วยทำให้หงุดหงิดบ่อย
บางทีทะเลาะกันหนักก็ทำร้ายร่างกายกันก็มี
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ
สายป่านบอกว่าวันนั้นเอสามีของเธอเนี่ยทำแหวนเงินหาย แหวนเงินราคาก็สี่ร้อยบาท
แล้วมาถามเธอว่าแหวนอยู่ไหนเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าลูกเนี่ย หยิบเอาไปเล่นหรือเปล่า หลังจากนั้น กลายเป็นว่าสามีโมโหทันที
เธอบอกเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วเธอรีบอุ้มลูกไปอยู่บนชั้นสองของบ้าน
แล้วสามีก็งัดประตูพังประตูเข้ามา พอเปิดเข้ามาได้ถือมีดมาด้วย
แล้วเอาปลอกมีดเนี่ยมาฟาดใส่หน้าเธอ จังหวะนั้นโทรศัพท์มือถือเธอที่ถ่ายคลิปเอาไว้หลุดมือ
กระเด็นไปถูกหัวลูกอีกลูกก็ร้องไห้นี่จังหวะนี้นะฮะ สุดท้ายสุดท้ายวันนั้นเนี่ยเธอบอกเธอต้องหนีออกมานะฮะ
เขาพังประตูเข้ามาเขาเปิดเข้ามาเขาก็เห็นเราถือกล้องอยู่เขาก็เลยเอามีดหลบไว้ข้างหลังค่ะ
แล้วเขาก็ใช้ปอกมีดตีเราตีเขา
มือในมือเราถือโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เลยแบบ

ใช่ตอนนั้นคือเราไม่อยากเข้าไปต่อสู้

สามีเขาเอาลูกไปให้แม่ของเขาเลี้ยงนะ
ให้ย่าให้ย่าเลี้ยงนะครับ ทีนี้ทางฝั่งของเอนะครับสามีของ
สายป่าน เขาเจอคุณเนติชาวพอดีเขาเลยบอก เขาขอชี้แจงหน่อยนี่
ฮะที่นั่งคุยอยู่เนี่ยนะฮะ บอกผมขอชี้แจงในฝั่งของผมหน่อย
นะเอบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปที่เห็นเนี่ยที่เห็นเขาถือมีด
เนี่ย เขาไม่ได้จะเอาไปทำร้ายภรรยาของเขา แต่เขาเอาไปงัด
ประตูห้อง เพราะว่าเมียเนี่ยล็อกห้องอยู่ก็เลยใช้มีดเนี่ยมา
งัด ไม่ได้จะทำร้ายลูกทำร้ายเมีย แล้ววันนั้นแม่ของเขา
ก็อยู่ที่บ้านด้วยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ยืนยันว่าไม่ได้มี
ปัญหาอะไรอย่างอื่นเลยเถิดอย่างที่ภรรยาเนี่ยไปโพสต์บอก
ที่ฝั่งภรรยาบอกว่าลูกไปทำแหวนเงินหายแล้วเขาโมโหจะทำ
ร้ายเนี่ยไม่จริงเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเขาก็ไม่
รู้เหมือนกันว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีเจตนาอะไร เอาเป็นว่ามีปาก
เสียงกันทะเลาะกันแต่มันไม่เคยรุนแรงอะไรขนาดอย่างที่เขา
โพสต์ เรื่องที่เขาเอาลูกไปเนี่ย เอบอกว่าก็ก่อนหน้านี้แม่
ของเขาเนี่ยคือย่าเด็กเนี่ยก็ดูแลลูกสาวคนนี้มาตั้งแต่
ลูกเกิดอยู่แล้ว วันนั้นทะเลาะกันเขาก็เอาลูกไปให้แม่ ให้ แสดงว่าวันนั้น เนี่ยหลักๆเลยที่เขายืนยันว่า
แม่เลี้ยงก็แค่นั้นเอง เนี่ยแล้วก็ไปโพสต์หาว่าต้องการลูก
คืนสุดท้ายเขาบอกเขาก็รักลูกของเขานะ วันนี้มาคุยกันมา
เจรจากันเขาก็ตกลงอะ ก็ให้ลูกอยู่กับฝั่งภรรยาก็ได้
ถ้าจะเลิกกันแต่เขายืนยันว่าในฐานะพ่อเขาเป็นห่วงลูก
มากเขาก็รักลูกของเขามาก
พยายามเปิดประตูเฉยแต่ว่าไม่ได้คิดจะทำร้ายแต่ภาพก็
ออกไปแบบนั้นก็ ครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว ครับ แต่เราก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยหลักที่เราถือมีดก็เพื่อจะเปิดประตูแค่นั้น
ใช่ครับเพราะว่าเขาล็อกผมขึ้นเข้ามาหาเขาทีนึงแล้วให้เขาเปิดประตูให้ผมหน่อยผมจะขึ้นไปเอาของ ครับทีนี้เขาก็ ไม่เปิดจน ผมเคาะเรียกนานนะพี่
เขาไม่เปิดผมก็เลยต้อง อันนี้ไปอยู่ก็ตามใจเขาเขาอยากใช้สิทธิ์ของแม่ผมก็ไม่ห้ามแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแล ลูกดีเหมือนที่แม่ผมดูไหม
ว่าเขา วันนี้มีตำรวจมาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยนะครับให้ทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยตกลงกันนะครับ
ตกลงเขาก็คุยกันรู้เรื่องนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันว่า เลิกกันนะฮะไม่กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
โดยทางฝั่งฝ่ายชายยอมให้ฝ่ายหญิงนำลูกสาวไปดูแล
แต่ก็ทำสัญญาตกลงกันเอาไว้ว่าฝ่ายชายก็สามารถมาเยี่ยมลูกได้เช่นกัน
ก็ถือว่าจบลงได้ตำรวจมาช่วยเคลียร์ให้